โอ้โหฟ้าก็ใสน้ำทะเลก็สวยหาดทรายก็น่าลงไปเล่นเหลือเกินค่ะ
คุณผู้ชมพัทยาเปิดให้เที่ยวแล้วค่ะยังไงก็ไปเที่ยวด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะคะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
เสาร์อาทิตย์นี้ใครจะเดินทางไปที่ไหนตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อย
เพราะถ้าถามว่าจะร้อนไหมร้อนค่ะ
วันนี้ยังคงเป็นวันที่ร้อนอีกหนึ่งวัน
แต่นับจากวันที่ห้าเป็นต้นไปจนถึงวันที่เก้ามิถุนายน
การกันว่าฝนจะตกเพิ่มมากขึ้นนะคะ
เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาเรามาดูภาพเมฆดาวเทียม
ตอนนี้เราจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ
ในเรื่องของกลุ่มเมฆฝนที่อยู่ใกล้ประเทศไทยมากขึ้น
โดยเฉพาะตอนบนของประเทศไทย
เหนือประเทศไทยแถบจีนแถบเวียดนามแถบลามแถบลาวค่ะ
มีกลุ่มเมฆฝนนะคะเป็นร่องมรสุมอยู่บริเวณดังกล่าวนะคะ
ก็จะส่งผลทำให้ประเทศไทยเริ่มมีฝนมากขึ้น
ขณะเดียวกันเลยฟิลิปปินส์มาหน่อยนะคะ
เราจะเห็นพายุฉอยหวั่นซึ่งตอนนี้ก็ถือว่ายังคงมีกำลังแรง

แล้วมันจะเคลื่อนตัวขึ้นทางด้านบนนะคะ
ซึ่งดูเอาไว้เป็นข้อมูลเฉยคุณผู้ชมไม่ต้องตื่นตระหนก
แต่สิ่งที่อาจจะทำให้เราต้องระวังหน่อยคืออากาศร้อนนะคะ
ดูจากเว็บไซต์ของวินดี้เราจะเห็นโมเดลแสดงถึงอุณหภูมิ
ยิ่งแดงกำแดงเข้มเท่าไหร่ร้อนจัดร้อนจี
เห็นไหมคะตอนกลางของประเทศแนวแกนกลางเลยค่ะ
กรุงเทพมหานครไล่ขึ้นไปจนถึงพิศนุโลกลำพูนลำปาง
อากาศร้อนจัดร้อนจีโดยเฉพาะตอนกลางวันบางจังหวัดทะลุสี่สิบองศานะคะ
ส่วนเรื่องของฝนนั่นเองค่ะฝนถามว่าจะตกกี่โมงตกที่ไหนอย่างไรบ้าง
คุณผู้ชมจำเลยนะสีฟ้า ฟ้าปกคลุมพื้นที่จังหวัดไหน
คุณผู้ชมก็เตรียมพร้อมรับมือเห็นจากตรงนี้นะคะเริ่มมีตกภาคเหนือ
เชียงใหม่เชียงรายแม่ห้องศรพยาวน่านนะคะก็เริ่มมีมาแล้ว
แล้วก็พังภาคอีสานภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้
โดยเฉพาะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
วันนี้ยังไม่เท่าไหร่แต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์เตรียมพร้อมกันได้เลย
กรุงเทพมีแนวโน้มจะตกในวันอาทิตย์นะคะ
เพราะฉะนั้นเตรียมพร้อมในเรื่องของการเดินทางการทำกิจกรรม
หรือว่าการทำงานบ้านกันเอาไว้ด้วย
ฝนเนี่ยบอกว่าตกเนี่ยไม่ได้ว่าเปิดสวิตช์ปุ๊บตกปั๊บนะคะ

ส่วนคลื่นอันดามันยังสูงหนึ่งถึงสองเมตรนะคะ
คุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดเลยกันหน่อย

ชาวสวนจะเริ่มนำดอกบัวสวรรค์หรือว่าดอกกระเจียวออกมาวางขาย
เขาขายเนี่ยริมสองฝั่งถนนเลยนะคะ
ซึ่งทุกปีดอกบัวสวรรค์เหล่านี้จะถูกสั่งจองไม่เหลือวางขาย
แต่ปีนี้ค่ะชาวสวนบอกโอ้โหเจอพิษโควิดขายไม่ออก
เพราะว่าหลายที่เขาไม่ได้จัดงานไม่มีการที่มาท่องเที่ยวกัน
ก็เลยทำให้ยังไม่มีคนซื้อนะคะยังไงก็ตาม
ถ้าใครเห็นแล้วอยากจะอุดหนุนช่วยเหลือกันเนี่ยดอกสวยแบบนี้
เอาไปตกแต่งประดับก็สวยงามทีเดียวค่ะ
เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะคะทางกรุงเทพมหานครเอง
ก็มีการวางแผนรับมือป้องกันเรื่องของน้ำท่วมขังน้ำรอการระบาย
เช่นกันเรียกว่าถ้าตกเกินหกสิบมิลลิเมตร
ต่อชั่วโมงเมื่อไหร่กรุงเทพก็ท่วมเจิงนองกันแล้วค่ะ
และปัญหาใหญ่ก็คือเรื่องของขยะหรือสิ่งของ
อุดตันท่อระบายน้ำขัดขวางการระบายน้ำ
ทางสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครก็เลยระดมเจ้าหน้าที่
เร่งลอกท่อเก็บขยะหน้าตระแกงท่อระบายน้ำ
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันและการระบายน้ำนะคะ
ส่วนพื้นที่ที่มีปัญหาวัชพืชขวางทางน้ำนั้นก็เร่งเก็บออก
เป็นงานบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนกันด้วย
ทุกภาคส่วนช่วยเหลือดูแลกันอยู่นะคะ
บางพื้นที่อาจจะยังเข้าไม่ถึงประชาชนอย่างเราก็ช่วยกันดูแล
สอดส่องเป็นหูเป็นตาในพื้นที่กันด้วย
ว่าเรื่องแบบนี้ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันแล้วค่ะ
ส่วนใครจะไปท่องเที่ยวทะเลภาคตะวันออกในช่วงนี้นะคะ

แดดดีสลับกับฝนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
เพราะช่วงนี้อากาศร้อนแล้วเดี๋ยวฝนจะมาแล้วนะจ๊ะ
แม้แต่แมวน้ำก็ยังมาพักเล่นที่ชายหาดด้วย
ขอไปเล่นกับแมวน้ำก่อนนะคะสวัสดีค่ะ